คุณผู้ชมพูดถึงคอนเสิร์ตจัดไปเลยดีกว่านะคะ

ก็ถามแจ๊ดล่าสุดไปเจอเอาแจ๊ดจริงไม่ทำเพลงแล้วหรือเปล่า
แต่ว่าคือเอาจริงคือทำเพลงออกมาเนี่ยตอนนี้ไม่คาดหวังแล้ว

เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหกว่าจะออกได้แต่ละเพลง
เพลงนี้มันเหมาะช่วงนี้หรือเปล่านะ

ตอนนี้แจ๊ดบอกว่าไม่คาดหวังใดเลยนะคะ

เพลงใหม่เนี่ยค่ะคือจะปล่อยวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเร็วนี้แล้ว

ฉันก็งงแจ๊ดชีวิตเธอเยอะจริงนะ

แล้วทุกเทศกาลงานคอนเสิร์ตแฟนคลับไปเชียร์เขาเยอะตลอดเลยนะคะ

รู้สึกว่าเราชอบแบบนี้แล้วก็ปล่อยแบบนี้
ไม่ต้องว่าสงการมันต้องเร็วนู่นนี่ต้องช้าอะไรอย่างนี้
มีสเก็ตดูอะไรแล้วใช่แต่จะปล่อยปล่อยเพลงใหม่วันที่ยี่สิบสี่
เนี่ย แจ๊คต้องยอมรับว่าเป็นไอคอลของแบบแฟนๆแฟนรอคอยน่ะสายเราน่ะรู้สึกไงบ้าง
ก็ขอบคุณที่รักและเมตตาแล้วกันตลกคาเฟ่อย่าง พวกพี่และผมหลายท่านด้วย
โศบมือให้จ๊ะแจ๊ดหน่อยอุ้ยดังแล้วคุณผู้ชมส่วนเรื่องที่นัดเจอโตโน่นะคะ

จะไปสตาร์ทมอไซค์ด้วยกัน ใช่จะสตาร์ทมอไซค์ด้วยกัน
แต่ปรากฏว่าเขาเลื่อนกันไปก่อนค่ะเอาเป็นว่าแฟนที่อยากเห็นนี่
คุณผู้ชมคิดดูถ้าโตโน่สตาร์ทมอเตอร์ไซค์เจอกับแจ๊สสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ด้วย

เขาบอกว่าเอาล่ะถ้าจังหวะเหมาะนะคะ
อาจจะได้เห็นทั้งคู่ขึ้นเวทีร้องเพลงโตโน่กับโตโย
สตาร์ทมอเตอร์ไซค์บิดมันบนเวทีไปเลย
แต่ตอนหลังตอนหลังนั้นไม่ได้เจอไม่ได้เจอน้องเลย
แต่ว่าก็เห็นข่าวอยู่บ่อยนะ
อ่านะคะหลังจากสัมภาษณ์เสร็จนะคะ
ชวนพี่แจ๊กกะลีนสตาร์ทมอเตอร์ไซค์เลยค่ะ เรา ก็สตาร์ทไปนะคะสตาร์ทไปนะคะ ก็เลยถามว่าแจ๊ด เออเธอทำ ไหม
แจ๊ด รุ่นไหนอะจะ ได้ถูกรุ่นพี่ณเดชน์เออ